อะช่วงนี้มาตามข่าวเรื่องของสมคิดพุ่มพวงนะฮะ
ฆาตกรต่อเนื่องตามจับได้แล้วคาหนังคาเขาบนรถไฟนะฮะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเขาค่อนข้างจะรู้กฎหมายเป็นอย่างดี
ก็นี่ไงเมื่อวานก็เลยบอกว่าขอใช้สิทธิ์ผู้ต้องหา
โดยการที่ปฏิเสธจะไปทำแผนที่บ้านจุดที่เกิดเหตุ
ที่ฆ่ารายที่หกนางไฟล์นั่นแหละ

รอสิแล้วเขาให้เหตุผลบอกว่าคือเครียด

ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหนี่คือไม่สำนึกเลยใช่ไหม
แหมคิดดูนะแล้วพอข่าวออกมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็เป็นเดือดเป็นแค้นว่าอ้าวทำไมไม่ทำไม่มาทำแผนในจุดที่เกิดเหตุ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปสี่จังหวัดไปหมดเลยค่ะ
ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดบุรีรำ
แต่จุดตรงนี้คือพอชาวบ้านเขารู้ว่านายสมคิต
ขอใช้สิทธิ์ไม่มาทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
ชาวบ้านก็ยิ่งโกรธแค้นบอกว่าอ้าว
นี่คือไม่สำนึกผิดในการกระทำใช่ไหม
ชาวบ้านตะโกนด่าทอสาบแช่งค่ะ
แล้วก็ขอให้รับโทษประหารชีวิตสถานเดียว
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยที่ชาวบ้านตะโกนด่า
เนี่ยค่ะ นายสมคิดไม่ควรอยู่ในโลกมนุษย์ นายสมคิดให้มันตายไป ให้มันลอยมาประเทศไทย โอ้ยให้มันตายไปเลย ด้วยว่าพี่น้อง
นี่เห็นไหมคือมาด้วยอารมณ์
แล้วที่เห็นป้ายประหารประหารประหารเนี่ย
คือที่หน้าสถานีตำรวจภูทรกระนวลที่ขอนแก่นนะคะ
ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันมาชูป้ายแบบนี้
ตะโกนโหร้องด่าสาบแช่ง
แต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่พยายามรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นค่ะ
มีตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
บรรยากาศที่หน้าสพกระนวล
คุณผู้ชมดูหน่อยไม่ต่างจากหน้าบ้านจุดที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ต้องให้สิทธิเสรีภาพมันยังไม่สิ้น อย่าเอาอำนาจอย่าเอามันความรู้กฎหมาย
ตำรวจภาคสี่

เพราะฉะนั้น
เอามันไปประหาร ประหาร
มันตายเลย มันฆ่าคนมาหลายคนแล้ว มันอาจจะฆ่ามาหลายก็หาศพหกศพ
เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าที่เป็นแบบนี้
ผู้ชายคนนี้เหมือนกับจะโอ๊ตปลุกระดม
จริงคือเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนบ้าน

คือนางรัศมีหรือว่านางไฟล์นี่แหละ
เพราะที่บ้านเมื่อกี้เขาก็อยู่ที่บ้าน
แล้วก็รู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นนะคะ
ของชาวบ้านมาคุกรุ่นขนาดนี้แล้ว
แล้วพูดคุยชี้แจงกับชาวบ้านด้วยตัวเองเลยค่ะแล้วก็ค่อยค่อยอธิบายให้ชาวบ้านอะ
อารมณ์กำลังแบบขึ้นเต็มที่

เขาอ้างสิทธิ์ของผู้ต้องหาแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พาไปทำแผน
เราจะพาไปชี้จุดในเส้นทางที่สมคิดหลบหนี
หลังจากนั้นค่ะก็คุมตัวนายสมคิตออกจากห้องขัง
ก็ขึ้นรถตู้ที่ออกจากสพกระนวล
คนก็โอ้ยเฮลโหอย่างเงี้นะก็ปลาข้าวปลาของแบบโวยวายแบบสาบแช่งอะ
ใช่ ทีนี้เห็นไหมเสียงนี่โอ้
พอขึ้นรถไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะจุดแรกที่พาไปชี้เนี่ย
ก็คือจุดที่นายสมคิดขึ้นรถสองแถว
จากจุดพักรถในอำเภอกระนวล
อยู่ตรงข้ามกับวัดป่าชัยมงคลนะคะคุณผู้ชม

จังหวะนี้ชาวบ้านเองก็พยายามเข้าไปคือจะไปทำร้ายนายสมคิดเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่เขาบอกตรงเลยว่ารับไม่ได้
กับการกระทำของคนที่มันโหดเยี่ยมแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคือพี่เสื้อม่วงอะเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วหมัดนี้ขอแทนคนไทยทั้งประเทศ

เอาจริงนะถ้าพูดความจริงมันน้อยไปนะ
แต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เราต้องปกป้องสิทธิ์ของเขาถูกไหม ใช่

ใช่นี่ค่ะอันนี้คือจุดแรกนะ
จุดที่สองไปที่บริเวณโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
แล้วก็ขับหลบหนีไปยังมหาศาลคาม
สมคิดก็บอกว่าขี่รถนี้ออกจากขอนแก่นแวะไปตัดผมก่อนนะ

ตำรวจก็เลยเอาพาไปทำแผนที่บริเวณแยกหนองแปนเป็นจุดที่สาม
ตำรวจก็คุมตัวสมคิดต่อนะฮะไปยังโรงพยาบาลมหาศาลคามเป็นจุดที่สี่
เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ จุดจอดรถจักรยานยนต์ในโรงพยาบาล
หลังจากนั้นเขาก็ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อที่เป็นจุดที่ห้า
ตำรวจก็ต้องพาสมคิดไปเขาแวะซื้อของกินแวะซื้อซิมโทรศัพท์ ค่ะ

ใช่คือถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการเนี่ย
แม้ว่าสมคิดเองจะปฏิเสธข้อกล่าวหาคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน

รับเพียงข้อกล่าวหาคือฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าพฤติกรรมมันชัดเจนเลยว่าคุณไตรตรองไว้ก่อน
เพราะมอเตอร์ไซค์คุณเอาไปจอดไว้
มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไปจอดที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ก่อนที่จะลงมือไปสังหารเขาคือวันที่สิบห้าถูก
ทีนี้พาไปดูจุดที่หกกันหน่อยนะคะ

นายสมคิตไปพักค้างอ้างแรมที่โรงแรมแห่งนี้
ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมก็คือวันที่ก่อเหตุฆ่าคุณฝ้ายเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพไว้ได้ นายสมคิดแสบมากตอนเข้าไปพักเนี่ยเนี่ยห้องหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยนะคะเข้าไปพัก
ใช้ชื่อปลอมสุชาติชานรงค์
หลังจากที่เสร็จสิ้นโรงแรมแห่งนี้แล้วเนี่ยนะคะ
นี่เป็นจุดที่หกนะคะพาไปต่อจุดที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชม
จุดที่เจ็ดเป็นรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งนะ
สมคิดจำได้ไหมช่วงประมาณที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย
ช่วงที่อุณหภูมิลดต่ำลงหนาวทั่วไทย

ไปหาซื้อเสื้อกันหนาวค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากโรงแรมไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แวะจอดรถไว้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แล้วข้ามฝั่งมาที่ ร้านเนี่ยค่ะ
เป็นร้านขายเสื้อหนาวอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปซื้อเสื้อกันหนาว
ซื้อเสื้อกันหนาวมาห่อหุ้มร่างกายของตัวเองให้อบอุ่นเนี่ยนะคะ

นี่คือเขาก็ให้ข้อมูลบางจุดเขาก็บอกว่าจำไม่ค่อยจะได้
ทีนี้หลังจากจุดที่เจ็ดแล้ว
จุดที่แปดค่ะมาที่บุรีรำ
สมคิดเนี่ยไปชี้จุดหลบหนีจุดแรกก็คือที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ซึ่งที่โรงพยาบาลเนี่ยนายสมคิดเขามานอนไง
นอนปะปนเหมือนกับเป็นญาติผู้ป่วยในคืนวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
คือเขาบอกว่าการที่มาอาศัยในพื้นที่ที่โรงพยาบาลนอน
เพราะว่าเขาก็สามารถทำตัวกลมกลืนไปได้
เอาใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้วคนก็ไม่ได้สงสัยอะไร
ก็กางมุ้งปูเสือแล้วก็นอนเอา
ทีนี้ตำรวจคุมตัวนายสมคิดลงมาชี้จุดที่จอดมอเตอร์ไซค์
เพราะว่าเขาจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ทิ้งเพื่อที่จะเดินทางต่อ
ก็ตอนที่เอาลงมาชี้จุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็โหไล่กันเฝ้ารอดูการทำแผน
หลังจากนั้นค่ะถ้าตามไทม์ไลน์คือช่วงเช้าตรู่ของวันที่สิบแปดธันวาคม

มายังสถานีรถไฟบุรีรัมย์อยู่ห่างจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เดินมานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ซื้อตั๋วรถไฟขบวนสายสุรินทร์กรุงเทพ
ทีนี้ตั้งใจว่าปลายทางจะไปลงที่อายุทยา
แต่ก็มาโดนจับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอปากช่องนครราชศรีมา
ส่วนจุดที่เก้านี่พาไปชี้ในช่องที่ซื้อตัวรถไฟเลยค่ะ

พอซื้อตัวเสร็จแล้วจังหวะนี้อย่างที่บอกค่ะว่าที่รถไฟเขาไม่ขอดูบัตรประชาชน
เพราะว่าซื้อทั่วไปไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อชั้นพิเศษเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็พอพอเสร็จจากจุดตรงนี้แล้วจุดซื้อตั๋วก็พาไปจุดที่สมคิดเนี่ยนั่งรอรถไฟ
แล้วก็จุดสุดท้ายคือชาญชาลาที่สมคิดยืนรอรถไฟ
พอหลังจากชี้จุดหลบหนีที่บุรีรำเสร็จเนี่ยนะ
ตำรวจก็จะพาตัวสมคิดเนี่ยขึ้นรถเดินทางไปที่สภ.กระนวลที่ขอนแก่นต่อ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามสมคิดนะคะ
รู้สึกยังไงที่มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เดี๋ยวไปฟังค่ะว่าเขาตอบผู้สื่อข่าวว่ายังไงบ้าง ค่ะ
ครับ ครับพี่สมคิดครับ รู้สึกไงบ้างครับผม พี่ซันดูไฟ ขออนุญาต

พี่วันนี้
เขาก็บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย
แต่เนี่ยทุกจุดเลยทั้งสี่จังหวัดที่พาไปเนี่ย
คนไปรอข้างทางคนก็ไปรอสื่อมวลชนเองก็ไปรอทำข่าว

เราก็เหนื่อยนะไปทำข่าวคุณคุณไปทำอะไรไว้เนี่ย

ตอนเช้าเนี่ยนะคะตำรวจก็จะนำตัวนายสมคิดพุ่มพวงไปฝากขังต่อสารเป็นผลัดแรก
ก็ในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีโทษค่อนข้างสูง
แล้วก็คนไทยจับตากันทั้งประเทศเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูในชั้นศาลเนี่ยศาลท่านจะพิจารณาให้ประกันตัวหรือเปล่า

ชาวบ้านก็กลัวโดยเฉพาะน้องพลเมืองดีที่เขาเป็นคนแจ้งบ่อแส
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือก็กลายเป็นว่าไปกลัวลูกชายของสมคิด
อายุยี่สิบหกปีที่บอกว่าชื่อหนุ่ยหน้าลายเนี่ย
เพราะเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ยเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ปีนี้เหมือนกันใช่ค่ะ
คือรายนั้นก็ขโมยของขโมยมอ
ใช่แล้วทีนี้พอมาก่อเหตุแบบนี้ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะ
ต่อให้สมคิดโดนจับไปแล้วแล้วลูกสมคิดถ้าเกิดว่าถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
แล้วความปลอดภัยของพลเมืองดีล่ะจะเป็นยังไง

นี่แหละเขาถึงบอกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวเนาะ